พูดถึงเรื่องเวลามีโนรูเข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ยฝนตกน้ำท่วมใช่ไหม
เรื่องการเดินทางก็น่าห่วงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นค่ะที่สนามบินอุบล
เพราะอะไรล่ะหลายเที่ยวบินนะคือมีการยกเลิก
แต่มันมีเที่ยวบินหนึ่งค่ะพอบินไปถึงแล้วบินวนอยู่
วนอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าจะลงจอดได้
บินด้วยเครื่องบินแบบโบอิ้งคือเขามาจากดอนเมือง
มาจากดอนเมืองมุ่งหน้าสู่อุบลจากดอนเมืองเนี่ยเครื่องออกตอนบ่ายสองห้า
แล้วจะต้องถึงอุบลตอนบ่ายสามห้าสิบห้าของเมื่อวานนี้นะ
แล้วปรากฏว่าพอถึงสนามบินอุบลปั๊บฝนมันตกไง
ท้องฟ้าปิดเอาเครื่องลงจอดไม่ได้ บินวนอยู่แบบนั้นน่ะพี่เบิร์ดคุณผู้ชมคะ โอ้โห
รอก่อนว่าเมื่อไหร่ฟ้าจะเปิดรออยู่ครึ่งชั่วโมงจนเอามาลงจอดได้
แล้วนี่ที่ให้คุณผู้ชมดูดอมก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนิดนึงแล้วเน
มีช่วงหนึ่งที่เที่ยวบินนี้มีคนติดตามอันดับหนึ่งของโลกนะ สามพัน ห้าร้อย กว่าคนนะ ใช่ ค่ะ
คือคนก็ไปลุ้นแหละว่าแบบท้ายที่สุดเนี่ยจะลงจอดได้ไหมหรือจะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านี่ท้ายที่สุดนะบรรยากาศบนเครื่องบินอุ้ยก็มีคนที่เขาแบบมาถ่ายถ่ายคลิปบนเครื่องบินเอาไว้ด้วย นั่งอยู่บน ครับ ครับ โอ้
อย่างคนนี้แล้วเดี๋ยวดูขาเขานะคุณผู้ชมคือเข่าชิดแล้วอะ ยัน
ยันชิดเก้าอี้ข้างหน้าแล้วอะเซ็งอะ
เอายังไงดีวะเอายังไงดีว่าจะจอดได้หรือเปล่าแล้วก็มีเสียงว้ายบนเครื่อง
แต่เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ตอนที่เครื่องสามารถลงจอดได้โอ้โหคนเฮเลยเดี๋ยวดูช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
กัปตันเก่งมาก
นี่ไง สายการบินไทยไลออนแอร์คือสามารถลงจอดได้สำเร็จแล้วคนใน เครื่องปรบมือแล้วก็บอกกัปตันเก่งมาก อืม ฮะ
พอคลิปนี้มันถูกแชร์ไปนี่น้ำแข็งเข้าไปดูในโลกโซเชียล
เขาคอมเมนต์บอกว่าผมมาอยู่ในเครื่องลำนั้น
ต้องบอกเลยนะว่ากัปตันแล้วก็นักบินผู้ช่วยดีมาก
ลมแรงมากแต่ก็สามารถนำเครื่องลงจอดได้ปลอดภัย
แล้วก็ลงได้เบามากเก่งมากจริงชื่นชม

ใช่ค่ะว่าท้องฟ้าจะเป็นยังไง
แต่สุดท้ายสามารถเดินทางได้ปลอดภัยนะคะ
แล้วล่าสุดอย่างเมื่อวานเนี้ยทางสนามบินเองเนี่ย
บอกว่าผู้โดยสารที่จะมาท่ากัศยานานาชาติอุบล
คือเอาง่ายใครจะไปสนามบินอุบลเนี่ย
เผื่อเวลาในการเดินทางประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะ
เพราะว่าสภาพอากาศในจังหวัดเนี่ยโอ้ฝนตกต่อเนื่อง
จะส่งผลกับการจราจรติดขัด

เราก็ต้องดูเรื่อยว่าจะดีลงดีเลไหม
เข้าใจความรู้สึกจริงเวลาที่ฟ้าฝนเป็นแบบนี้
ใครที่ไม่สามารถที่ไม่จะมีความจำเป็นต้องโหลดกระเป๋า

แสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับ บอร์ดดิ้งพาร์ทบนมือถือนะ
จะได้สะดวก นะฮะ สะดวก ครับ